เราจะมาดูความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่มีรถเก่งคันหนึ่ง
ก็ขับรถเลี้ยวขวาไปตามสัญญาณไฟเขียว

ทำให้คนขับรถเก่งนั้นอาการโคม่า
เลือดข้างในสมองแล้วก็คุณหมอก็บอกว่า

คลิปจากกล้องหน้ารถคันนี้เป็นรถที่วิ่งทางไฟเขียวอย่างถูกต้อง

อาการสาหัสมากครับสาหัสมากทีเดียว
เขาบอกว่าก้านสมองเนี่ยตายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเขาก็บอกให้ครอบครัวกับแฟนนั้นทำใจ

นะครับทีนี้ล่าสุดเนี่ยคนขับแท็กซี่คันนี้
เมื่อหวันนั่งรถมอเตอร์ไซส์รับจ้างไปมอบประตู
ญาณไฟแดงแล้วก็ไปชนรถของนายกนกทงชัยหรือว่าคุณต้นอายุสี่สิบเอ็ดจนอาการสาหัสเลือดคลั่งในสมองอาการเป็นตายเท่ากัน
เขานั่งรถมอเตอร์ไซค์มามอบตัวที่สนคันนายาวนะบรรดาเพื่อนของคนเจ็บรออยู่แล้ว
รู้ว่าจะมอบตัวเข้าไปดักรอด้วยความโกรธแค้นรุมทำร้าย
เนื่องจากไม่พอใจที่ไม่รับผิดชอบแล้วก็พยายามหนี
ตำรวจก็รีบเข้าไปห้ามปรามแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกันพร้อมเอาตัวคนขับแท็กซี่นั้นเข้าไปในสอนอ
เพื่อไปให้กับพนักงานสอบสวนรับทราบข้อเก่าหาต่อไป
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นย้อนกลับไป สิบห้า สิงหาคม
นายกระหนกผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ขับรถจะไปส่งของ
พอขับรถไปถึงบริเวณแยกนี้คือแยกไฟแดงวัดพรร่วง
ถนนสุขาพิบาลห้ากำลังจะเลี้ยวขวาขึ้นไป
นายกระหนกกำลังจะเลี้ยวขวาขึ้นไปขึ้นทางด่วนดาวคนอง
จังหวะนั้นนายสมภพวิ่งมาทางตรงซึ่งในฝั่งของนายสมภพนั้นคือไฟแดง
แต่เขาไม่ยอมหยุดฝ่าไฟแดงแล้วไปพุ่งชนรถของนายกระดกเข้าอย่างจังจนเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วนายสมภพนั้นก็หลบหนีไป
ทีนี้นายสมภพเขาบอกว่าเขาขับแท็กซี่มาชนจริงแต่ไม่ได้ตั้งใจชน
เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งเช่ารถมาขับได้สามวันทำให้ไม่รู้เส้นทาง
ประกอบกับไม่ได้มองสัญญาณไฟว่ามันไฟเขียวหรือว่าไฟแดง

เขาบอกว่าอ้าวต่างฝ่ายต่างก็ขับมาเร็วนี่ก็เลยชนกัน
พูดอย่างนี้นะยืนยันว่าหลังเกิดเหตุที่หายไปสามวันเนี่ยก่อนจะมอบตัวเนี่ยไม่ได้หนี
แต่เขาตกใจเลยกลับไปตั้งหลักก่อน
ขอไปหลบตั้งสติก่อนเท่านั้นเอง
ขอฟังเสียงหน่อยได้ไหม ฟังเสียงเขาพูดหน่อย
ยืนยันว่าผมไม่ผิดผมเลยบอกว่าผมไม่รู้ว่าผมผิดหรือเปล่าพี่ไปดูที่กล้อง
เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้แต่เขาพอดีว่าทางญาติเขามาก็เจอกล้องหน้ารถเนาะ
ฟังผมเขียวผมก็ครับผมนั้นผมก็ขอโทษด้วยพี่ผมก็ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่มีใครอยากไม่มีใครตั้งใจที่จะชนไปผมกับพี่เขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเนี้ย

คุณฝ่าไฟแดงคุณไม่ผิดได้ไงฮะ
ผมไม่เห็นไงว่ามันไฟเขียวหรือไฟแดง

ผมมองแล้วแต่ผมไม่ชินเส้นทาง

ส่วนเรื่องของคดีความนายสมภพคนนี้ถูกตำรวจแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ

แน่นอนแต่ถ้าคนเจ็บเขาเสียชีวิต

เพราะว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็ความผิดพรบจราจรฝ่าไฟแดงจนทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ส่วนทางแพ่งและการเยียวยาก็ต้องให้ทางเจ้าของอู่รถแท็กซี่
ซึ่งเป็นผู้อนุญาตให้ผู้ก่อเหตุนำรถไปขับต้องรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดเลย
เจ้าของอู่เขาบอกเลยนะคะว่าเขาก็ยอมรับตามที่ตำรวจพูดทุกอย่าง
พอเขาเห็นคลิปแล้วเขาบอกโอ้ยก็ผิดอะฝั่งเขาผิดจริงอะไม่ไม่มีรอยเบรกไม่มีการเบรกชะลออะไร

คือถ้ายิ่งคุณไม่ชินเส้นทางแล้วคุณใช้ความเร็วมันฟังขึ้นหรือเปล่า